กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
ลูกคลั่งยานะคะแล้วก็พยายามไปขอเงินภรรยาเพื่อที่จะไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ภรรยาไม่มี ก็พยายามจะเอามาให้ได้
แม่เนี่ยเข้าไปห้ามนะคะสุดท้ายนะคะคนเป็นแม่เนี่ย
ถูกใช้ถูกมีดเนี่ยแทงจนปอดฉี่ค่ะแล้วลูกก็หนีไปค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะอยู่ที่ตำบลหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
หน้าห้องนอนในบ้านเนี่ยอย่างนี้ค่ะเป็นคราบเลือดเต็มพื้นปูนเลย
แล้วก็พบอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตตกในที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนางทองออนทองใบอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกแทงที่หลังเป็นแผลชะกันสามแผลค่ะปอดเนี่ยฉีกขาด
อาการสาหัสต้องนำส่งโรงพยาบาลหนองพอกนะคะส่วนผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายของเธอค่ะ
นายดุลยวัฒน์เหมือนทองหรือว่านายดุลอายุยี่สิบสี่ปีหนีไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
ตาของผู้ก่อเหตุในผองทองใบค่ะบอกว่าหลานเนี่ยเป็นคนติดยานะคะ
แล้วก็เพิ่งออกมาจากคุกได้ไม่นานแต่ว่าชอบไปขอเงินภรรยาซื้อยา
ขอไม่ได้ก็ไปขอแม่พอขอไม่ได้อีกก็อารวาสเป็นประจำนะคะ
ล่าสุดหลานชายคนนี้ไปขอเงินภรรยาแต่เขาไม่มีให้ก็เลยทะเลาะกัน
แม่เข้าไปห้ามแล้วขู่บอกว่าไม่หยุดจะแจ้งตำรวจมาจับ
ก็เกิดโมโหค่ะคว้ามีดมาแทงแม่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจก็ออกตามล่าตัวเลยค่ะ
จนกระทั่งช่วงบ่ายวานนี้นะคะก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
ที่กระท่อมปลายนาแห่งนี้ล่ะค่ะพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้หลบหนี
ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
ตำรวจเนี่ยตามตัวเจอเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย
เนื่องจากว่าเพิ่งได้รับการพักโทษในข้อหาพยายามฆ่า
เนื่องจากไปยิงพ่อตาเมื่อสามปีที่แล้ว
เนี่ยค่ะก็มาเข้าคุกแล้วก็เพิ่งได้รับการพักโทษ
ก็หนีไม่พ้นการจับกลุ่มของตำรวจ
ก็คงต้องไปที่สถานีตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปสอบปากคำที่สพนพอก
ก็นำตัวมาสอบปากคำโดนข้อหาทำร้ายบุพการีได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ถูกคุมตัว
ฝากขังที่เรือนจำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
พร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยค่ะ
ส่วนแม่ที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
แต่ว่าก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งค่ะ